คุณขานี่ว่าแปลกแล้วใช่ไหม
คุณเคยเห็นควายใช่ไหมคะ คุณเคยเห็นควายส่ายหน้าไหม เคย อุ้ย ดิฉันเคยแล้วค่ะ เห็นตรงนี้เลยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณไปเห็นที่ไหน คุณบอกว่าคุณไม่เคยเห็นอะไรนะ คุณเคยเห็นควายใช่ไหม
แล้วคุณเคยเห็นควายส่ายหน้าไหม คุณเห็นยัง เห็นแล้วชัดเลยอยู่ข้างๆนี่แหละ ควายส่ายหน้าเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่เรื่องต่อไปคุณไม่เคยเห็นแน่นอนควายมาแก้บนถวายหัวหมู เดี๋ยวนะ ไปกันใหญ่แล้ว ตลอดข่าว ไป กันใหญ่แล้วตลอด ข่าวควายมาแก้บ เอองงเนี่ย ยังไงอ้าวมา จริงๆ
ก็เหมือนกับควายไปแก้บน ไม่ดิฉันถามแค่ว่าคุณเคยไปแก้บนไหมเดี๋ยว
คุณสุทัศน์กลับทองประธานกลุ่มธนาคารโคกระบือและอนุรักษ์
พัฒนากระบือไทยตำบลพระพลาชัยอำเภออูทอง
เป็นผู้ดูแลเจ้าควายเผือกควายสยามพลายสยามแปดแปด
พลายสยามแปดแปดนะ เดี๋ยวนะ
พลายสยามแปดแปดเหรอ ย้ำแล้วพลายสยาม
แปดแปด ผมไม่ได้มีอะไรหรอกไอ้ไอ้เนี่ยแต่แค่ชื่อมันมันมันดูเตะ
ฉันอ่านถูกนะพลายสยามแปดแปดเป็นควายไทยเพศผู้
และเขาพาเจ้าพลายสยามเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องเมื่อกี้มาแบบเต็มยศ
มาทำอะไรคะไหว้แม่ผีเสื้อสมุทร
แล้วก็มาถวายเครื่องเส้นไหว้อะคุณคุณสุทัศน์เนี่ยนะบอกว่า
หลังจากที่พาเจ้าพลายสยามไปโชว์ตัวในงานอนุรักษ์ควายไทย
คุณจำได้ไหมเราเคยเล่าเรื่องพายสยามไปแล้วรอบนึง
โชว์ตัวแล้วมีผู้สนใจติดต่อขอซื้อพลายสยาม
ในราคา สิบ ล้านบาท
ล้านบาท ทำเล่นสิบล้านนะเนี่ย
แต่ยังไงรู้ไหมคะอาจารย์เกรียงไกรเป็นเจ้าของควายเนี่ยนะคะ
เขายังไม่ ขาย นะคะเพราะอะไรเขาหวังจะรีดน้ำเชื้อถ้าเป็นที่ ทองเลย
สนับสนุนกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยเพื่อให้ควายไทยมีสายพันธุ์ที่ดี
ก็คือว่าเจ้าพลายสยามเนี่ยขายน้ำเชื้อด้วยจำได้ไหม
ที่เราเคยบอกนะขายเป็นโดสอย่างนี้นะ
แต่อย่างนี้คือก่อนนี้ไปขอพรแม่ผีเสื้อสมุทรว่า
ขอให้มีคนเมตตาเจ้าพลายสยามพลายสยามเนี่ยนะคะมีอายุสองปีห้าเดือน
เป็นลูกของพ่อแก้วฟ้าพ่อพันธุ์ราคาเจ็ดสิบล้านพ่อเจ็ดสิบล้าน
แม่ปุยนุ่นแม่ปุยนุ่นจะมีความเจ้าเนื้อหน่อย
ก็เลยทำให้เจ้าพลายสยามเกิดมามีรูปร่างสวยสง่าและเลิศแมนแตน
ได้แม่ได้พ่อมาดีจริงเวลาบีดสายพันธุ์ผสมสายพันธุ
ก็ต้องก็ต้องมีการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคล้ายกับสุนัขหรือแมว
เวลาเราจะไปซื้อเราจะไปเลือกเราก็ต้องดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ
อันนี้เหมือนกันหลังจากที่พายสยามถวายหัวหมูเสร็จ
ทางอาจารย์เกรียงไกรก็ได้มีการเสี่ยงทายล้วงปิงปองในหายทองคำ
ตอนแรกจะให้พายสยามล้วงแล้วแต่ขาหน้าติดขอบหายบนเข้าไม่ได้

เอาจริงนะคุณติดเรื่องการแสดงนะเนี่ย

พ่อค้าแม่ค้าเขาจะคว่างเปลือกทุเรียนใส่คุณเนี่ย

เออน่าจะได้ทุเรียนสักลูกสองลูกอะ